ไอ้ที่บอกว่าได้ล้านเนี่ยคือยังไงล่ะครับ
ผมได้ทองล้านจากคาราบาวครับ
เดี๋ยวเราลองย้อนกันดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณอภิวัตโตพิทักษ์ครับ

ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง นี่เอง

แล้วก็เอาไปทำอาชีพตามฝันครับ
ดี เพราะคาราบาวเขาช่วยพลิกชีวิต
ปลดหนี้ต่อยอดสร้างอาชีพให้กับคนไทย

ใช่ ส่งฝาเลย ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
คุณศิโรธไพโรธจากจังหวัดระนอง

อีกวันเดียวก็จะได้รู้แล้วใครจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ทองคำมูล

หนึ่งล้านบาท โอ้ยลองนึกเล่นๆขำๆกันดูนะ ถ้า ว่า
เกิดว่าเราเป็นคนรวย เออลองจินตนาการดูไหม เอ้ย อืม
วันนี้คุณเดินทางมาทำงานยังไงคะคุณชนะ
คนมีกระตังอย่างผม บอกเลยไม่นั่งรถยนต์ธรรมดา

ใช่แล้วผมสั่งหมานะ

ลากเลื่อนนะจากอลาสกา

มันลากเลือดผมจากลาดลาดปลาเค้า มาทำงานที่
เขาลากพอดีมาก

ทำไมอะคุณนั่งรถเลื่อนมีหมาอลาสก้า

โอ้โห แต่พวกคุณเนี่ยไม่รู้อะไรซะแล้ว

นะอยู่ไหนก็มีที่พัก

ตรงเนี้ยที่มาทำงานเนี่ยเชื่อไหมว่าดิฉันมีเพนท์เฮาส์

อยู่บนหลังคายอดตึกไทยรัฐ
แล้วทุกวันนี้ยังหาลูกหาผัวไม่เจอเลยค่ะ หลงกันในบ้านมันว่างว่างมากหากันไม่เจอจริง ทำไมครับ

บ้านรวยบ้านผมจริงไม่ได้ชั้น๒ชั้น
นะ อุ้ย เออเหรอ

อยู่ไปอยู่มาอยู่แล้วแบบขาดความอบอุ่น
ทะเลาะกับพ่อเคยโดดจาก

มันสูงชัน คุณอยู่บนสวรรค์ป่ะคะ
จริงแล้วพ่อผมก็ตามไปช่วยผมขี่เครื่องบินไปรับผมตอนอยู่บนอากาศ
บินอยู่บนอากาศไปเลย คุณตื่นยัง ตื่นตื่นเรามาความจริงน้องก็ไม่รู้จะยืนท่าไหนแล้วเนี่ย เมื่อยแล้วฟังพี่โม้อยู่ได้ โอ๊ย เนี่ยรวยพอยัง เมื่อยแล้วใช่ไหมน้อง นี่ยิ้มยิ้มกั้นยิ้มอยู่เนี่ย คือฟังความมโน

ผู้โชคดีได้แก่คุณชัยวัฒน์สุขใสจากจังหวัดชุมพร
ติการลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าวเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที